สำหรับครอบครัวนี้คุณอุ้มลักษณะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพื่อจัดงานแต่งงานอย่างยิ่งใหญ่อลังการไปนะคะ
วันที่ยี่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาล่าสุดท้องแล้วจ้า
มีข่าวดีทองเรียบร้อยแล้วคุณอันนี้กลัวไม่มั่นใจ
ตรวจสามอันเลยคุณผู้ชมค่ะแน่นอนว่าตั้งคันเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นสัญญาณดีเวอร์ว่าตอนนี้นะคะเตรียมมีเบบีคุณสามีแล้วนะคะ
เรียกว่าเตรียมมีหลานทันน้องสาวนิวเคลียร์หันศาไปเลยค่ะ
คุณนิวเคลียร์ที่เขาตั้งชื่อให้นะคะ
ไทก้ามีเพื่อนเล่นแล้วจ้าแบบนี้ด้วยนะคะ
ทางครอบครัวคุณอุ้มนะก็ลงไอจีแสดงความยินดีกันยกใหญ่เลยนะคะ
ว่าเนี่ยจะมีหลานแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ

นอกจากครอบครัวของคุณอุ้มจะโพสต์รูปภาพแสดงความยินดีแล้ว

อย่างคุณครีพัสวีเองเนี่ยก็โพสต์รูปภาพลักษณะแบบนี้

ซึ่งคุณอุ้มเองก็เข้าไปคอมเมนต์คุณครี
ว่ารีบตามมาสิคุณครีก็บอกว่าเนี่ยกำลังลุ้นอยู่เหมือนกัน
คือตอนนี้แต่ละคนก็แต่งงานกันไปแล้วไง
สิ่งที่ต้องลุ้นกันต่อไปก็คือเมื่อไหร่จะมีเบบีกันสักทีหนึ่ง
ตอนนี้คุณอุ้มสมดังใจปรารถนาแล้วนะคะ
คุณบอลกฤษณะเองก็ออกมาโพสต์ด้วยเหมือนกันนะว่า
เนี่ยกำลังจะมีลูกแล้วผมตื่นเต้นไม่รู้จะโพสต์อย่างไรดีนะคะ
ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวคุณอุ้มด้วยนะคะ